ที่จังหวัดกาญจนบุรีที่วัดแห่งหนึ่งเนี่ยเขามีพิธีสะพานมนุษย์นะ ค่ะ อ่า
เป็นกิจกรรมของชาวไทยเชื้อสายกะเหรี่ยงที่จะทำเป็นสะพานมนุษย์
กันทั้งชายและหญิงเลยครับนั่งคุกเข่าเรียงเป็นแถวยาว
เป็นสะพานมนุษย์แบบนี้ให้พระสงฆ์เหยียบหลังไปจากสาราวัดไปยังที่ซุ้มอาบน้ำครับ
ถามว่าไปทำอะไรไปประกอบพิธีส่งน้ำเนื่องในเทศกาลสงกรานนั่นเอง
เป็นกิจกรรมของชาวไทยเชื้อสายกะเหลี่ยงที่จัดขึ้นในวัดเสน่พ่อง
อำเภอสังขระบุรีที่กาญจนบุรีครับ
ถามว่าทำไมเขาทำแบบนี้ล่ะชาวบ้านเนี่ยเชื่อกันว่า
คนที่ได้ร่วมเป็นสะพานมนุษย์จะโชคดีครับจะหายจากอาการเจ็บป่วย
โดยเฉพาะใครนะปวดเมื่อยตามร่างกายเนี่ยทำสะพานมนุษย์ปุ๊บหายเลย
กิจกรรมสำคัญที่ต้องทำกันในงานสงกรานต์ของที่นี่จริงเขาเริ่มตั้งแต่เช้าแล้วคุณผู้ชม
เริ่มจากการตัดตักบาดเข้าสุกใต้ต้นโพก่อนแล้วก็มีการทำพิธีขอขมาต้นโพ
แล้วเอาไม้ไผ่ที่เตรียมมาเนี่ยไปทำพิธีค้ำต้นโพครับ
ถือว่าเป็นตัวแทนของพระพุทธเจ้า จากนั้นเขาจะมารวมตัวกันที่บริเวณสะพานครับ
ร่วมกันทำความสะอาดสะพานด้วยขอขมาสะพานแล้วก็ร่วมกันปล่อยปลาในแม่น้ำ
หลังจากนั้นก็จะร่วมกันส่งน้ำพระแก้วขาวซึ่งถือว่าเป็นพระพุทธรัตนสังขละบุรีศรีสุวรรณครับ
เป็นพระศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองสังขลาบุรี
เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต แล้วก็ปิดท้ายด้วยการทำสะพานมนุษย์
ให้พระสงฆ์เดินเหยียบหลังแบบที่เห็นเมื่อสักครู่ครับ
ผู้มาร่วมทำพิธีเนี่ยจะนำน้ำขมิ้นส้มปล่อยผสมกับน้ำอบ
แล้วก็กลีบดอกไม้ไปเทลงในรังไม้ไผ่ผ่าซีกที่นำมาวางต่อกันเป็นแนวยาวครับ
ซึ่งปลายทางของรางนั้น จะไหลมารวมกันในจุดที่สร้างเป็นซุ้มอาบน้ำขึ้นมา
ให้พระสงฆ์ได้ส่งน้ำกัน สุดท้ายเนี่ย จะพาพระสงฆ์กลับยังที่พัก
ไปทางไหนล่ะก็ผ่านสะพานมนุษย์อีกรอบหนึ่งครับ
ทั้งไปทั้งกลับเนี่ยเดินผ่านสะพานมนุษย์นะฮะ
พิธีนี้หายากคุณผู้ชมจะมีให้เห็นแค่ที่อำเภอสังขระบุรี
จังหวัดกาญจนบุรีเท่านั้นเลยครับ ค่ะ